ยุคแห่งโซเชียลครับท่านผู้ชมครับแง่ดีก็มีหลายเรื่อง
อย่างเช่นไปเจอเรื่องอะไรที่เออมันต้องช่วยกันอะเนี่ยอย่างคนนี้เขาก็โพสต์
ว่าเขาไปเจอสะพานกลับรถบริเวณถนนเรียบทางรถไฟตลิ่งชันชำรุด
นะน่ากลัวมากอ่าเขาก็โพสต์นะครับถนนคล้ายกับมีรอยแยกจากกัน
ตัวลงไปประมาณสิบห้าเซนติเมตรเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ
ถ้าจักรยานยนต์มาเร็วเร็วเนี่ยอันนี้ยุ่งแน่ ดูจากรูปของถนนที่สุดนะครับ
เห็นว่าจุดที่สุดเป็นช่วงทางโค้งถ้าจักรยานยนต์ขี่มาด้วยความเร็ว
เลี้ยวไม่ระวังโอกาสล้มและเกิดอุบัติเหตุง่ายมาก
โพสต์ดังกล่าวนะฮะพอเราเห็นเราก็ส่งผู้สื่อข่าว
ลงพื้นที่ไปจุดที่ถนนสุด ทีมข่าวก็ลองขับรถบนสะพานกลับรถดังกล่าว
ปรากฏว่าวันนี้ที่ไปครับคุณเขียนมาสอน

เรียบเลย เห็นไหม เรียบ เลย อ๋อ ดีนะ

คือไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ทำงานนะแต่เมื่อก่อนเราอาจจะต้องร้องผ่านโทรไป
ส่งหนังสือส่งจดหมายไปอาจจะไปถึงช้า

เดี๋ยวนี้ร้องผ่านโซเชียลเจ้าหน้าที่เห็นปุ๊บมาทำให้เลย

เห็นไหมฮะสะพานกลับรถบริเวณถนนเรียบทางรถไฟตลิ่งชัน
ทีมข่าวก็ไปสำรวจโครงสร้างของสะพานที่บริเวณใต้สะพานกลับรถนะครับ
ก็ไปเจอช่างและวิศวกรมาซ่อมโครงสร้างสะพานกลับรถอยู่พอดีเลย
ก็สอบถามทีมช่างที่ซ่อมสะพานกลับรถนะครับ
ได้ข้อมูลว่าสะพานแห่งนี้ใช้วิธีสร้างแบบใช้แผ่นปูนมาประกบต่อกัน
แล้วใช้แผ่นยางโพลิเมอร์ยึดไว้ด้านใต้ ก่อนจะมีคานสะพานมารองรับความแข็งแรงอีกชั้นหนึ่ง
ซึ่งปัจจุบันการสร้างสะพานกลับรถแล้วใช้หลักการสร้างลักษณะแบบนี้เนี่ยแทบจะใช้ทุกที่
และความคงทนปกติแล้วยางโพลิเมอร์ที่ใช้ติดใต้สะพานจะมีอายุใช้งานประมาณ ห้าถึงหก ปี
ช่างหลายคนที่มาซ่อมก็งงเหมือนกันว่าสะพานแห่งนี้เพิ่งเปิดใช้ไม่กี่ปีปกติมันต้องอยู่สัก ห้าหก ปีทำไมแผ่นยางโพลิเมอร์ถึงเสื่อมสภาพไวเกินมาตรฐาน ค่ะอื
ทีนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้ตัวแผ่นยางที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานของมัน
น่าจะห้าหกปีนะฮะ แล้วแต่ว่ามันเก็บมานานหรือเปล่า

ทีนี้เราเองก็ยังไม่ทราบสาเหตุไม่แน่ใจว่า
มันเกิดจากอะไรฮะก็ต้องไปวิเคราะห์
มันซุดมาระยะสิบห้าเซนสิบห้าเซนครับตอนนี้คือทุกอย่าง
ใช้ได้หมดแล้วปกติแล้วครับแต่ว่าเหลือเหลือ

ตอนนี้แผ่นยางมาซ่อม
คุณนัทพลเรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบมานะ
ทางช่างที่เข้ามาซ่อมสะพานแห่งนี้บอกลักษณะการก่อสร้างว่า
ที่สะพานซุดตัวและแยกออกจากกันเพราะแผ่นยางที่ยึดสะพานนั้นเสื่อมสภาพ
หากปล่อยไว้สะพานก็ ไม่เสี่ยงต่อการซุดตัวหรือพังลงมา
เพราะว่าสะพานยังมีคานมารองน้ำหนักเอาไว้ด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามหลังมีกระแสในโลกโซเชียลทางการรถไฟเจ้าของพื้นที่ได้สั่งการเป็นวาระเร่งด่วนให้เข้ามาซ่อมแซมทันที
และสะพานกลับรถก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าปลอดภัยแข็งแรงไม่เสี่ยงต่อการซุดตัวนะฮะ ค่ะ